วันนี้เราจะตามคดีน้องชมพู่ให้ท่านเหมือนเดิมนะครับ ใช่
ตอนนี้ก็เข้าสู่ยี่สิบเจ็ดวันแล้วนะ
นับตั้งแต่วันที่น้องหายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นคืนวันพระ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ฝันเห็นลูกสาว
ใช่ค่ะคือส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
ตำรวจเองก็มีกลยุทธ์กลวิธีหลายอย่างนะคะเพื่อที่จะตีวงแคบลงมาให้
เพื่อจะหาหลักฐานที่มีน้ำหนักเพื่อนำมาซึ่งการจับคนร้ายตัวจริงมาดำเนินคดี
ความคืบหน้าวันนี้เดี๋ยวเราไล่ให้เหมือนเดิมนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่กับเรานะครับที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
แต่ว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย
ชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกที่ตำบลกกตุมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
เขาได้ยินเสียงตามสายที่ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศ
บอกว่าเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็ช่วยกันตามหาทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ใครมาช่วยตามหาในวันนั้นมาลงทะเบียนหน่อย
ใช่ค่ะคือเรียกทุกคนเลยนะคะมาลงทะเบียนเพื่อที่จะไล่ถามว่าวันนั้นคุณอยู่ที่จุดไหนยังไงกันบ้าง

นี่ฮะแล้วดูนี่ฮะสมุดลงทะเบียนเนี่ยชื่อแรกเลยคือชื่อของลุงพล

ลุงเขยของน้องชมพู่นะ แล้วก็ภรรยาด้วยนะฮะคือตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานของชุดสืบสวน
เป็นการที่จะไล่ปฏิบัติการต่างในการค้นหาตัวคนร้ายหรือไม่อะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะให้ทั้งหมดที่มาลงทะเบียนเนี่ยมาวางแผนมาจำลองเหตุการณ์กันอีกทีหนึ่งเหตุการณ์วันที่ค้นหากันในวันนั้นด้วยนะ
แต่ดูเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องที่ลงทะเบียนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เช้าวันนี้ครับ ในนิ่มเงินนาคผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านที่ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
ให้มาลงชื่อรายงานตัวให้มาลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการจำลองเหตุการณ์ไล่เรียงเวลาช่วงเวลาที่ออกตามหาน้องชมพู่
ใครอยู่ตรงไหนไปหาตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตำรวจบอกว่าขอจำลองเหตุการณ์หน่อย วันนั้นจำได้ไหมลุงพลจำลองไปคนเดียว

ชื่อนายชัยพลวิพานะฮะหรือว่าลุงพลนะครับลุงเขยของน้องชมพู่นะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย ครับ ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ มีค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับลุงพลอีกรอบหนึ่ง นะคะ ใช่ นะฮะชื่อที่สองต่อจากชื่อของนายชัยพลนะครับคือนางสาวสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะป้าแตนเป็นภรรยาของลุงพลนะครับและเป็นพี่สาวของแม่
เป็นคุณป้าแท้ของน้องชมพู่มาลงชื่อตั้งแต่เช้าฮะ
ถามว่าเอ๊ะทำไมมาลงช่วงแต่เช้า
ได้ยินเสียงประกาศตามสายปุ๊บมาลงคนแรกเลยเนี่ย
ลุงพลดูจะรีบมาผิดปกติหรือเปล่า

ที่รีบมาลงทะเบียนกันก่อนเนี่ยทั้งสามีภรรยา
เพราะต้องรีบไปกรีดยางต่อ

ชาวบ้านคนอื่นที่มาลงทะเบียนบอกว่าวันนี้รู้แค่ว่า
ใครที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่นะ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
โดยเฉพาะในวันนั้นเนี่ยนะตั้งแต่รู้ข่าวว่าหายใหม่เนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านให้มาลงชื่อก็มาลงกันด้วยความสมัครใจนี่แหละ
ชาวบ้านที่มาลงทะเบียนบอกว่าได้รับแจ้งจากตำรวจด้วยนะครับ
ว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีการจำลองเหตุการณ์
ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม

แล้วไปช่วยกันตามหาใครไปตามหาตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะวันนี้จากการออกสืบสวนแกะรอยของเจ้าหน้าที่

ว่าไปเจอร่องรอยอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดถามความคิดเห็นของชาวบ้านในบ้านกกอก
เนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ เขาก็ไม่ค่อยอยากออกความเห็นกัน
ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่านอกหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นคนจากพื้นที่อื่น
เพราะว่าภูเหล็กไฟเนี่ยความจริงแล้วไม่ใช่แค่ชาวบ้านในพื้นที่จะขึ้นไปหาของป่าได้นะ
คนนอกพื้นที่คนพื้นที่อื่นหมู่บ้านอื่นก็ขึ้นได้
แล้วตอนนี้เนี่ยคือตำรวจเต็มหมู่บ้านเราเลย เขาเรียกสอบเรียกไล่หมดเลยนะ
ใช่ ไม่เว้นแม้แต่ผม มีบุคคลต้องสงสัยเยอะ
ชาวบ้านก็ไม่กล้าจะไปทำมาหากินผลกระทบก็คือหนึ่งการหวัดระแวง
เพราะว่าผู้ต้องหาก็ยังจับไม่ได้สองการทำมาหากินประกอบอาชีพ
ทุกคนก็ต้องมีภาระมีค่าใช้จ่ายทุกคน
ปัญหาผลกระทบชาวบ้านเดือดร้อน เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มานี่ก็ ยี่สิบ กว่าวันแล้วครับ
แต่ชาวบ้าน ให้ความร่วมมือ เจ้าที่ตำรวจ ทุกคน และไม่หนีออกจาก หมู่บ้าน
พร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่าง เพื่อจะปิดคดีนี้
นี่ฮะยี่สิบกว่าวันแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ที่อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วนะฮะค่ะชาวบ้านในหมู่บ้านก็บอกว่า
โอ้โหอยากให้จับให้ได้สักทีหนึ่ง ใช่ค่ะคือชาวบ้านเขาก็ระแวงกันเอง
เพราะตำรวจบอกแล้วว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องชมพู่
ดังนั้นตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ก็มองหน้ากันไปมาว่าตกลงใครกันแน่
ก็อยู่ทั้งหวาดระแวงทั้งหวาดกลัวใช่ไงมันก็ไม่มีความสุขไปหมดอะ
เราเนี่ยคนนอกอาจจะรับรู้ไม่เท่าเขาใช่ไหมแต่เขาอยู่ในหมู่บ้านอะ
เขาเดินผ่านกันไปผ่านกันมาสวนกันไปสวนกันมาไม่รู้ตกลงใครอะไรยังไง
ส่วนเรื่องที่บุคคลต้องสงสัยที่ทำร้ายน้องชมพู่หรือว่าจับตัวน้องชมพู่ไปแล้วก็ทำให้เด็กเสียชีวิตเนี่ย
จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประปาหมู่บ้านที่ต่อท่อขึ้นไปแล้วก็เอาน้ำจากบนภูเขาหรือเปล่า
แล้วก็ลงมาที่หมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก่อนจะเจอศพสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับ มีคนต้องสงสัยคนหนึ่งที่มีพยานเขาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
ขึ้นไปบนพื้นที่ภูเหล็กไฟทุกวันจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่บอกว่าบอกที่บ้านว่าไปซ่อมท่อประปา มันน่าผิดสังเกตตรงนี้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกนะฮะก็คือผู้ใหญ่นิ่มนะ
บอกว่าการดูแลเรื่องประปาของหมู่บ้านเนี่ยเขาดูแลกันในรูปของคณะกรรมการ
มีคณะกรรมการอยู่สิบห้าคนนะครับยอมรับว่าในสิบห้าคนนี้มีผู้ชายที่เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ด้วย
รวมทั้งลุงพลก็เป็นคณะกรรมการคนหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวเราไล่แล้วก็แจกแจงรายละเอียดให้อีกทีนึงนะครับ
แต่ถ้าถามว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปจนไปเจอศพเนี่ย น้ำปลาปลาหมู่บ้านตรงนี้มันเป็นยังไง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน้ำปลาปลาความจริงไม่ได้มีปัญหานะชาวบ้านใช้กันได้ตามปกตินะ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องขึ้นมาซ่อม ก็เลยไม่รู้ว่าบุคคลต้องสงสัยคนนั้นบอกว่าขึ้นมาซ่อมเนี่ย
มันคืออะไรยังไงผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องให้ตำรวจขยายผลต่อ
ถ้าจะมีวันที่น้ำปลาปลาไหลช้าแล้วก็ไหลสะดุด แล้วต้องขึ้นไปซ่อมไปดูความชำรุดจริงเนี่ย
มีวันเดียวคือวันที่มีการชาปนกิจศพน้องชมพู่เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยน้ำมันไหลน้อย
อาจจะเป็นเพราะคนใช้เยอะก็ได้นะครับ แต่คนที่ขึ้นไปดูท่อประปาในช่วงเวลาของการหายไปแล้วไปเจอศพเนี่ยตรงเนี้ย
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยใช่ไหมลุงพลก็จะคอยบอกว่าผมเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์อยู่แล้ว
เป็นคนนั้นหรือเปล่าเป็นคนนี้หรือเปล่าสงสัยแบบนั้นสงสัยแบบนี้
แต่พักหลังลุงพล ไม่ค่อยพูดแล้วระมัดระวังคำพูด
เรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่า เป็นคนบอกลุงพลเองนะครับ
ช่วงนี้ต้องระวังคำพูด เพราะบางเรื่องต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการ
มาบอกผมผู้ใหญ่จะกลับแล้วนะ แต่ผมขอไปออกรายการ หน เออรายการหนึ่งน่ะไม่บอกแล้วผมก็โทรไปบอกก่อนจะพูดจาอะไรก็ ให้ระวังด้วยนะเราไม่รู้เรา เออเพราะว่ามันจะเป็นผลกระทบชาวบ้าน เคยรักใคร่ปองรองกัน อืม อ่าอ่าอ่ารายการหนึ่งอ่า ครับแล้วยังไงฮะ อย่าไปพาดพิงใคร ครับ
สรุปนะครับตั้งแต่เช้าจนค่ำวันนี้มีชาวบ้านกกอกมาลงชื่อกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ว่าวันนั้นออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนะฮะ
จากในหมู่บ้านเนี่ยจะมีลูกบ้านอยู่ประมาณสองร้อยคนได้
ซึ่งพรุ่งนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยคุณเขียนมาสอน
จะต้องไปจำลองเหตุการณ์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะตำรวจก็ยังคงเดินหน้าหาหลักฐานเพิ่มนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปเรื่องของเส้นทางของคนร้าย
จากบ้านน้องชมพู่ไปจนถึงภูเหล็กไฟเป็นจุดที่พบศพของน้องชมพู่
คนร้ายสามารถเดินไปได้หลายเส้นทางแต่มันมีเส้นทางหนึ่งที่มีไร่มันสัมปะหลัง
อยู่ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่เจ้าหน้าที่เขาสงสัย
ว่าอาจจะผ่านเส้นทางตรงนี้วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปเป็นสิบนายเลยนะคะ
ไปสำรวจที่ไร่มันสัมปะหลังที่อยู่ท้ายหมู่บ้านไปสำรวจดินคันดินในไร่มันสัมปะหลัง
เพราะตำรวจบอกว่าจะเอาดินเหล่านี้ไปเทียบเคียงกับดินที่อยู่บนร่างของน้องชมพู่ค่ะ
ว่ามันตรงกันไหมถ้ามันตรงกันทีนี้แหละจะตีวงแคบลงมาได้มากขึ้นนะคะ

ถูกต้องแต่ว่าไร่มันสัมปะหลังตรงนี้ มีบ้าน ของคนในพื้นที่อยู่ด้วย
ยายจำลองเขาเป็นเจ้าของไร่มันสัมปะหลังนะคะก็จะอยู่เยื้องกับบ้านของน้องชมพู่นี่แหละ
ยายจำลองพาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดเลยนะคะ
ยายจำลองเล่าให้ฟังว่าวันที่น้องชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ยายก็ช่วยตามหาน้องชมพู่เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ทุกคนช่วยกัน
ยายจำลองบอกว่าวันนั้นช่วยกันหลายคนมากเดินเท้าหารอบบ้าน
โดยเฉพาะที่จุดไหนที่น้องชมพู่ชอบไปนั่งเล่น
จนไปถึงตีนเขาค่ะ อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ไปประมาณสามร้อยเมตร
นี่นะคะยายจำลองคนนี้ยายจำลองบอกว่าเห็นรอยเท้าเด็กนะคะ อ๋อเหรอฮะ
เจอรอยเท้าเด็กคือเห็นมาตลอดทางคุณผู้ชม
แล้วรอยเท้ามาหยุดอยู่ตรงนี้ยายพาไปชี้จุดเลย
เห็นรอยเท้ามาตลอดแต่มาถึงตรงนี้มันหายไป
ยืนยันว่าเห็นชัดเจนค่ะเพราะเวลานั้นประมาณสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะ
ทางเดินมันยังชุ่มเพราะว่าเมื่อคืนก่อนฝนตก
มันก็เลยเห็นรอยเท้าชัด ยายจำลองบอกว่ายังเรียกทุกคนที่ช่วยตามหาน้องชมพู่ให้มาดูเลย
ว่าเนี่ยรอยเท้าเด็กแต่มันแปลกตรงที่เห็นรอยเท้ามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย

มันจะเดินไปได้ไงมันไม่มีเท้าสงสัยมันอุ้มไปบ่ แล้วยายก็ แต่ว่ายายก็สังเกตว่ามันมีรอยเท้า
ไม่ต้องสังเกตเห็นเลยเห็นทุกคน แต่บางคนเขาก็ไม่สนใจเขาไปหาตามกลางป่านู่น
เขาว่ารอย รอยเท้าเด็กไหมยายก็ว่าเอามันมาหยุดอยู่ตรงนี้มาดูสิพี่น้องก็ว่า รอยเท้า
นอกจากนี้นะคะ
วันนี้ตำรวจยังไปสำรวจที่บริเวณสวนยูคาลิปตัสของลุงพลค่ะ

ไปสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับลุงพลอีกแล้วนะคะ
ไปตรวจดูที่บริเวณสวนคืออยู่ติดกับ
ไร่มันสัมปะหลังท้ายหมู่บ้าน
ก็ไปสำรวจดูอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะมีการวางแผนภารกิจในวันพรุ่งนี้ต่อไป
ก็ต้องรอผลพิสูจน์รอยดินแถวนี้กับดินต่างที่อยู่ในศพของน้องชมพู่นะ
ก็อย่างที่อันนี้เป็นส่วนของลุงพลเขานะ แต่ว่าที่ยายจำลองเจ้าของไร่มันบอกเนี่ย ค่ะ
ถ้ารอยเท้ามันหายไปตรงนั้นเนี่ยตรงไร่มันเนี่ย ก็แสดงว่าอาจจะเป็นการแบบอุ้มไปเลย
ใช่ซึ่งตรงนั้นสำคัญมากนะคะแต่ยายจำลองบอกว่าณวันนั้นที่ชี้ให้คนดูรอยเท้า
คนไม่ได้สนใจไงเลยไม่ได้ไปตั้งจุดสังเกตเอาไว้ตรงนั้นตั้งแต่ต้น
แสดงว่าเด็กอาจจะเดินมาถ้าเดินมาแล้วมีรอยเท้ามาถึงไร่มันแล้วก็เหมือนกับ
รอยเท้าหาย เป็นไปได้อย่างนั้น หายไปก็แสดงว่าอาจจะถูกอุ้มไป
ช่วงที่น้องเดินมาจะต้องเดินมากับใครล่ะใช่ไหม มันจะต้องมีรอยเท้าคนอื่นด้วยไหม
จากรอยเท้าเด็ก แล้วถ้าเดินมาเป็นคนแปลกหน้า
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าชมพู่ไม่ยอมไปด้วยเด็ดขาดอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องไปแกะรอยต่อค่ะทีนี้เรื่องของประปาหมู่บ้านที่โยงมาจาก
ภูเหล็กไฟเนี่ยครับทุกผู้ชมครับคือเขาก็แบ่งเป็นหลายผานะภูเหล็กไฟเนี่ย
แต่มีท่อประปาที่จะต่อน้ำลงมาให้คนในหมู่บ้านใช้เนี่ยนะฮะ
แกะรอยตรงนี้เพิ่มหน่อยนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปแกะรอยมาให้
ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเพราะชุดสืบสวนบอกว่า
ได้ปากคำจากพยานคนนึง ซึ่งเป็นเมียของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
บอกว่าช่วงที่น้องชมพู่หายไปจนพบศพเนี่ย
ไอ้ช่วงสิบเอ็ดถึงสิบสี่พฤษภาคมสามีขึ้นมาบนพื้นที่
ในแถวภูแถวเขาตรงนี้บ่อยมากบอกว่ามาซ่อมท่อปลาปลามาทุกวัน
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกประปามันไม่ได้เสียเลย
ช่วงนั้นใช้น้ำปกติค่ะนะฮะการเดินเก็บหลักฐานของเจ้าหน้าที่
อย่างเมื่อวานนี้ไปจุดที่เป็นประปานะครับ ของหมู่บ้านกกอกนะฮะ
ถ้าถามว่าอยู่ตรงไหนของภูเหล็กไฟเนี่ยจะอยู่บนภูผาพางนะครับ
ระยะทางอยู่ห่างจากจุดเริ่มค้นหาที่ไปเริ่มที่โรงเรียนสยามกลการห้า
เป็นโรงเรียนร้างแล้วนะครับ อยู่ห่างไปราวสามกิโลเมตร
จากการสอบปากคำพยานคนหนึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะเขาให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องไปดูหน่อย
พอไปดูเนี่ยพบว่าเป็นประปาเก่าของหมู่บ้านความจริงตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะ
อ่าจะมีบางบ้านบางจุดเท่านั้นที่ใช้อืมได้ข้อมูลมาว่าอ่า
บางบ้านบางจุดบางหลังที่ใช้เนี่ยก็เป็นบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
นะไปเจอบ่อซีเมนถูกแลนคลุมเอาไว้ก็เจอนะฮะ
มีน้ำภูเขาใสอยู่เล็กน้อยเปิดดูในบ่อดูรอบบ่อ
ไม่มีหลักฐานหรือว่าไม่มีของต้องสงสัยอะไรนะครับ เราตรวจสอบพบว่าผู้ดูแลแล้วก็จัดการประปาหมู่บ้านเนี่ย
เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านกกอกมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าคน
ตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอกสิบห้าคนนี้เป็นผู้ชายห้าเป็นผู้หญิงสิบนะ
ในจำนวนผู้ชายห้าคนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ มีผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่อยู่สามคน
มีชื่อไปลงทะเบียนด้วยค่ะนะเพราะว่าวันนั้นเขาบอกว่าเขาก็ไปช่วยตามหา
เพราะฉะนั้นอย่ามาสงสัยเขาเลยหนึ่งคือนายสมบัตินะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่เจอศพน้องชมพู่คนแรกแรกนะครับซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกไปสอบปากคำอีกรอบหนึ่งนะฮะ
คนนี้เป็นประธานเลยนะของประปาหมู่บ้านเนี่ย
สองก็คือลุงพลนายชัยพลนี่คือเลขาของคณะกรรมการประปาหมู่บ้านนะครับ
อีกคนนึงนะครับคือในเต้ยในเต้ยเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ที่เขาเคยมีประวัติคดีเกี่ยวกับขโมยกางเกงชั้นใน
คนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับสามคนนี้เป็นคณะกรรมการที่ดูแลประปาหมู่บ้าน
ค่ะอ่าแต่ไม่รู้คนไหนนะที่ภรรยาไปให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
โอ้โหขึ้นไปทุกวัน บอกว่าไปซ่อมปลาปลาหมู่บ้าน
ภูเหล็กไฟนะก่อนเจอศพน้องชมพู่ ที่มีชื่อของลุงพลตรงนี้นะครับ
ผู้ชมครับก็แน่นอนว่าก็หนีไม่พ้นจะต้องถูกจับตาว่าเนี่ย
พอมีเรื่องของประปาหมู่บ้านก็มีชื่อลุงพลเข้าไปเกี่ยวข้องอีกแล้ว
ค่ะ ก็เลยเอ๊ะสงสัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทีมข่าววันนี้เราไปเจอลุงพลนะฮะหลังจากไปลงทะเบียนเรียบร้อย
ก็ไปกรีดยางในสวนยางพาราเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อ่า
ก็ตามที่เขาบอกรีบมาลงทะเบียนคนแรกเลย
เพราะว่าต้องมากรีดยางต่อก็มากับภรรยา นายชัยพลหรือว่าลุงพลบอกว่า
ที่ตำรวจขึ้นไปตรวจค้นเมื่อวานนี้เป็นบ่อประปาเก่าที่ไม่มีใครใช้แล้ว นะ
แล้วก็ไม่ใช่บ่อประปาของบ้านกกอกด้วยอันนี้เขาขอชี้แจงหน่อย
เป็นแค่บ่อพักน้ำปลาปลาของหมู่บ้านนู่นฮะหมู่บ้านกวนบุญ
อยู่ตำบลจันทร์อำเภอเต่างอยนู่นคนละตำบลคนละอำเภอเลย
แล้วก็พาทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปดูบ่อซีเมนพักน้ำปลาปลาภูเขาของบ้านกอก
ว่ามันอยู่ตรงนี้ อ่าของบ้านกกอกเนี่ยมันอยู่บนภูผาแอกนะฮะ
อ่าส่วนที่ไปดูกันเมื่อวานเนี่ยเป็นของอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ที่ภูผาพาง
บนภูเหล็กไฟมันมีหลายผานะระยะทางเนี่ยของประปาหมู่บ้านกกอก
อยู่บนภูผาแอกมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร
คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านมีกฎว่าหากท่อประปาเสีย
หากน้ำไม่ไหลถ้าจะขึ้นมาตรวจดูจะมาซ่อมอะไรเนี่ย
ต้องมาอย่างน้อยเนี่ยสามคนเพราะว่าต้องคุมงบประมาณด้วย
มีค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็ ตกวันละร้อยบาท ต้องมาหนึ่งถึงสามคน นะ
มันเกินสามคนไม่ได้เดี๋ยวงบมันบานเพราะว่าเขาจะมีงบวันละหนึ่งร้อยบาทต่อคน
ส่วนบ่อประปาหมู่บ้านที่ตำรวจไปตรวจสอบเมื่อวานเป็นประปาเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับ
มีเพียงนายชัยนรงชัยต้นเถือก ที่เป็น อดีตประธานกองทุนหมู่บ้านที่เขายังใช้อยู่
เขาเป็นอดีตแล้วนะโดยดูดน้ำเข้าไร่ของตัวเองไป
ลุงพลยืนยันว่าไม่น่าจะมีใครขึ้นไปซ่อมประปาในช่วงเวลาที่น้องชมพู่ที่เป็นหลานสาวของเขาหายตัวไป
เพราะช่วงเวลานั้นฝนตกแทบทุกวันแล้วประปาหมู่บ้านไม่ได้เสียด้วย
ที่มีกระแสข่าวว่ามีภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลกับตำรวจสายสืบ
ว่าสามีขึ้นไปซ่อมท่อประปาทุกวันไปไล่ดูรายชื่อกรรมการกองทุนหมู่บ้าน
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงก็ยังคิดไม่ออกว่าแล้วจะเป็นสามีใคร
แต่ในคณะกรรมการมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องสงสัยเคยถูกสอบปากคำ
แต่ลุงพลก็บอกเขาไม่ขอบอกกันแล้วกัน แต่ผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็ไม่มีภรรยาอีก
ก็เลยยิ่งนึกไม่ออกใหญ่ว่าจะเป็นใครแต่ถ้าใครจะมองว่าคือตัวเขาซะเอง
เขายังขอยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ใช่เขาแน่นอน
ถ้าขึ้นไปดูบ่อน้ำเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าแรงค่าแรงแล้วตกลงกันวันละครั้งละหนึ่งร้อย
วันละหนึ่งร้อยถ้าขึ้นไปดูนะแต่ถ้ามันเสียเยอะมันเสียมากสามคนซ่อมไม่ได้
ถึงค่อยมาปรึกษากันแล้วพาทั้งทีมมันขึ้นไปช่วยกันอย่างนี้นะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนขึ้นครับ ดูแลน้ำเนี่ย ไม่มีคนขึ้นตั้งแต่น้องหายไปเนี่ย อืม
น้ำมันก็เข้าหมู่บ้านปกติอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันมีฝนตก
ท้ายที่สุดไอ้ประเด็นน้ำประปา มันก็ยังวนมาหาเราอีกอะลุงพลว่า
เห็นเขาบอกว่ามี มี ภรรยาของพยานคนหนึ่ง เขาบอกว่า สามีเขาเนี่ย เป็นคณะกรรมการกองทุนใช่ไหม มี ภรรยาเออ อืม
แล้วขึ้นไปดูบ่อน้ำทุกวันทุกวันเนี่ย
เท่าที่ผมดูคณะกรรมการกองทุนรายชื่ออยู่กับผมหมด
ผมก็ดูข่าวผมก็มาดูอยู่ มันมีใครวะ มันมีมันมีสามีของคณะกรรมการคนไหนใครบ้าง
ขึ้นไปดูบ่อน้ำทุกวัน ไปพูดกับเมียเขานะนะสมมติว่าเขาไปพูดกับเมียเขาเนี่ย เออ เออเออ
ดูแล้วในรายชื่อคนที่ ที่เป็นคณะกรรมการกองทุนนะนะ คนที่เป็นสามีเขาน่ะ จ้า อืม
ในผู้ต้องสงสัยที่เขาไปสอบอะไรเนี่ยมันไม่มี คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมันไม่มี
แต่คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยจะมีคนนึงแต่เขาเขาไม่มีแฟน
นี่ฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็ถามเมียลุงพลดีกว่าเพราะตำรวจบอกว่าตอนนี้เมียหนึ่งในผู้ต้องสงสัยให้ข้อมูลแบบนี้
ก็เลยไปถามป้าแตนนะฮะภรรยาของลุงพลนะครับเรื่องที่ว่าช่วงที่ชมพู่หายตัวไปนะครับ
มี ภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยไปบอกตำรวจแบบเนี้ย ป้าแตนบอกว่าสามีเธอเนี่ย
เรื่องนี้จะขึ้นไปซ่อมท่อปลาปลาบนภูเขาหรือไม่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ที่บอกกับคุณกิติศักดิ์นะฮะบอกไม่แน่ใจ
แตนบอกก็เห็นเขาไปซ่อมกันอยู่นะ

แต่ก็ไม่แน่ใจใครไปวันไหนอะไรยังไงบ้าง
มีภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับ
เธอบอกว่าสามีเธอเนี่ย
ไม่ได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่วันเกิดเหตุ
เพราะว่ารออยู่บ้านทั้งวัน
อยู่บ้านทั้งวัน หลังเกิดเหตุก็ถูกเรียกไปสอบหลายครั้งนะครับ
ซึ่งภรรยาของ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับ บอกกับเรา
นะครับบอกว่าสามีเนี่ยชอบขึ้นไปดักสัตว์ตามภาษาพรานป่า
แล้วสามีก็ชอบขึ้นภูผาแอกบางทีขึ้นไปเป็นวันกว่าจะ
ลงมานอกจากนี้นะฮะ หลังน้องชมพู่หายตัวไปหนึ่งวันเนี่ยนะ
ครับมีคนเห็นสามีขี่รถออกมาจากภูเหล็กไฟซึ่งผิดวิสัย
มากเพราะสามีของ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ไปทางนั้นก็
เลยทำให้ถูกตั้งข้อสงสัย ส่วนเรื่องซ่อมท่อน้ำประปา
ยอมรับว่ามีบ้างที่ขึ้นไปซ่อมท่อน้ำแต่จะขึ้นทาง
ภูหลวงไม่ใช่ภูผาพางที่ตำรวจขึ้นไปเมื่อวานนี้ โดยทุก
ครั้งที่ท่อประปาแตกคณะกรรมการจะผลัดกันขึ้นไปแก้ไข
แต่หากเป็นงานซ่อมหนักจะระดมชาวบ้านขึ้นไปซึ่งผู้หญิง
คนนี้นะครับให้ข้อมูลกับเราบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่จับ
คนร้ายให้ได้สักทีเพราะทุกวันนี้ไปทำงานอะไรไม่ได้
เลยจะไปกรีดยางก็กลัวค่ะอ่าเพราะว่าเวลาไปกรีดยางเนี่ยต้องไป

บอกว่าก่อนไปไหนก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจก่อน

หลังจากที่น้องหายหลังจากที่เจอศพมานะก็หลายวันแล้วแหละ
เพราะว่าน้ำตรงนั้นเขาจะเอาลงมาใช้ที่สวนมันเขา
ถ้าท่อพังท่อหยังเนี่ยไผสิเป็นคนขึ้นไป

ถ้าสมมุติว่ามันพังเยอะมันเสียเยอะต้องใช้คนจำนวนมาก
เขาจะให้ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์
ปกติถ้าขึ้นไปท่อประปาเนี่ย พี่พี่ลินเคยขึ้นไปบ่คะ ท่อ

ขึ้นตั้งแต่สมัยรับจ้างขน
โอ้แล้วคือคือ

ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะพังแล้ว
ตอนที่ ตอนนี้น่ะ นาตัวนี้น่ะ เพราะว่าเขาจะเอาทางนี้แล้วอืม
เพราะว่าหมู่บ้านเรานี่ใช้ทางนี้ใช้ภูหลวง

แต่ว่าเรายืนยันว่าทั้งแฟนพี่หรือครอบครัว นี่บ่ได้เกี่ยวข้องหยังโอ้ย

ทีนี้ค่ะมาที่ประเด็นของลุงพลอีกรอบหนึ่งนะคะ

เพราะว่าตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำสี่รอบ
ให้ไปชี้จุดว่าวันที่น้องหายไปอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ลุงพลเองก็ยอมรับว่ากลายเป็นเหมือนตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คนในสังคมก็ตั้งข้อสังเกตหลายเรื่อง

คือมีประเด็นที่พระอธิการบุญมาศิละเตโชพระวัดกกอก

แล้วลุงพลพูดในลักษณะที่ว่า
รู้ว่าน้องชมพู่หลานสาวหายตัวไปคือรู้เร็วอย่างผิดสังเกต
คุยกันตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมคือวันที่น้องหายเลย
แล้วคนอื่นยังไม่รู้แต่เหมือนทำไมลุงถึงรู้ก่อนใครอะไรแบบนี้

ไปถามท่านว่าท่านจำผิดหรือเปล่า
วันที่เราเจอกันคุยกันเรื่องน้องชมพู่หายไปไม่ใช่สิบเอ็ดพฤษภาคม

ใช่ไปถามเลยคืออยากจะชี้แจงอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่คุยไปคุยมาพระท่านก็ยอมรับนะคะว่าอ๋อจำผิดวันจริง

ผมก็ยังไปชวนอาจารย์เด้ครับว่าไปส่งอุบรัตน้ำกัน
ผมเอารถขึ้นมารับครูบารัตน์นั่นนะครับ บอกคือไม่ที่หลังนะ

คือเมื่อนั้นก็มีแค่ด็อกเตอร์ว่าดัน ดันอันนั้นออก
วันที่สิบเอ็ดแต่ผมจะเอารถขึ้นมารับครูบานะครับ

คือว่าหลังจากมื้อนั่นแหละผมว่าอาจารย์ถึงหูจักข่าวได้ข่าวนะ
อยู่วัดลูกจากไว้สุภูมันหายอยู่
เพราะหยังเพราะว่าไปฮอด อาจารย์เดชไปเล่น
พอดีถึงพูดหลวงยังบ่อยฟังอยู่เด็กน้อยมันหาย
กลับมาก็กลับยังมาถามอีกว่าเด็กน้อยเห็นไป
แสดงว่าหลังจากที่อาจารย์ เก็บครัวเรียบร้อยแล้วอาจารย์ไปใส่ต่อป่ะครับวันนี้ บ่ได้ไปไปหาจังจันเดชบ่ได้ ลงรถบ่ เนี่ย
แสดงว่าอาจารย์ได้ยินข่าวในไทยบ้านครับ
ลุงพลนี่เขาดูข่าวทุกวัน
ใช่อ่าพอเขาดูข่าวเขาก็จะแบบอ้าวคนนี้มาบอกอย่างนี้บอกอย่างนี้
วันนี้ไปหาพระเลยใช่ก็เลยพยายามจะชี้แจงความจริง
อ่าครับอ่าก็มีเรื่องของคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณแม่เนี่ยนางสาวิตรีวงศรีชานะครับวันนี้เราได้ไปคุยด้วย
นะครับคุณแม่บอกว่าตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับลูกสาวเนี่ย
ยังไม่เคยที่มีลูกสาวมาเข้าฝันเลยนะ อ่า อืม
ลูกสาวไม่เคยมาบอกไม่เคยมาเข้าฝันไม่เคยมาหาอะไรเลยนะครับ
ส่วนนี้คือที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ทุกวันนี้เนี่ยมีคนมาให้กำลังใจเยอะ
ใช่ค่ะชาวบ้านคนในพื้นที่คนต่างถิ่นก็มาให้กำลังใจใช่
เวลามาให้กำลังใจบางทีก็เอาข้าวของเครื่องใช้เอาน้ำดื่มอะไรมาให้นะครับ
อันนี้เป็นภาพเมื่อวานแล้วนะครับภาพเมื่อวานแล้วนะตอนที่มีร่างทรงคนหนึ่งมา
นี่ไงผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเป็นร่างทรงวิญญาณน้องชมพู่เข้าร่าง
เนี่ยบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยอยู่กับเธอ เธอก็เลยต้องมาหา
ความจริงก็เป็นคนที่อำเภอดงหลวงมุกดาหารนี่แหละ
เพื่อจะมาบอกว่าน้องชมพู่ตอนนี้อยู่แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็ตอนที่น้องชมพู่เข้าร่างผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ
ที่เธอบอกว่าเธอคือร่างทรงปู่เทวดานะอ้างว่าวิญญาณน้องชมพู่มาเข้าร่างเนี่ย
ก็เรียกแทนตัวเองว่าหนู มีซุ่มมีเสียงเหมือนกับเป็นเด็กนะ
แต่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่เชื่อหรอกนะ
เพราะว่าน้องชมพู่ไม่เคยเรียกตัวเองว่าหนู

แม่ก็ถามว่าเออแล้วสิ่งที่น้องชมพู่รักมากที่สุดคืออะไรล่ะ
ถ้าเป็นชมพู่จริงต้องบอกได้สิ
ร่างทรงบอกนมเปรี้ยวกับรถของเล่น
นี่ฮะซึ่งคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่ใช่เลย

เล่นไม่เคยอยากได้ของเล่นเลยไม่ใช่หรอกท่าทางของน้องที่ทำแบบนี้ไม่มีเลยชมพู่ไม่มีแบบนี้ แล้วชมพู่จะไม่พูดช้า แกเป็นเด็กมั่นใจ แล้วชมพู่ไม่ใช่ว่าจะพูดกลางทุกคำค่ะ ชมพู่เวลาจะกินนมเปรี้ยวชมพู่ รู้เลยไม่ใช่
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็เลยฝากบอกนะฮะฝากไปถึงเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็มากันแทบทุกวัน นะทั้งพระนี่ก็มี จริงค่ะ ในมุมความเชื่อไปกันเยอะไงแม่บอก หมอดูร่างทรงสินแสนะครับคือตราบใดที่ผลทางนิติวิทยาศาสตร์การสืบ
สอบสวนมันยังไม่คลี่คลายนะ มันก็ไม่แปลกที่ความเชื่อด้านนี้มันจะมานะ เมื่อวันก่อนก็มีสินส่งสินแสอะไรเนี่ยก็มา เนี่ย่ นะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ฝากบอกว่าคือถ้าใครจะมาด้วยความหวังดีเนี่ยอันนี้ก็ขอบคุณ แต่ถ้าจะมาแล้วแบบมาทักว่าน้องชมพู่ยังทรมานยังอืม ค่ะ ใช ค่ะ ไม่ไปเกิดยังถูกอย่างนั้นยังถูกอย่างนี้ คือถ้า
จะมาแล้วแสดงตัวแบบนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าขอร้องอย่ามาเลยนะเพราะว่ามาแล้วทำแบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้พ่อกับแม่เนี่ยเจ็บปวดหัวใจมากขึ้นไปอีก ตอนนี้ก็รอเรื่องของคดีของลูกสาวอยู่ทุกวัน ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นวันพระนะฮะคืนที่ผ่านมาก็คือคืนวันพระนะครับ คุณแม่ของน้องชมพู่ที่วันนี้ได้คุยกับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่า

มองหน้ามายังแม่ สีหน้านิ่งเฉย แม่ก็พยายามไปถามน้องชมพู่ว่าเออทำไมใส่เสื้อกลับด้านล่ะลูก ชมพู่ก็ไม่ได้บอกใส่ชุดไทยนะฮะแบบนี้นะครับ ลูกสาวไม่ได้คุยด้วยนั่งหน้าเฉยๆหน้านิ่งๆแม่ก็เลยลุกไปหาลูก พยายามจะไปถอดกระดุมเสื้อของน้องนะครับ เพื่อจะได้กลับด้านเสื้อให้กับลูกสาวจะได้ใส่ให้ถูกมันกลับด้านอยู่
กระดุมยังไงก็แกะไม่ออกนะแม่บอกนะจนกระทั่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝันเนี่ยแม่บอกเมื่อคืนครั้งแรกเลยแล้วเมื่อคืนตรงกับคืนวันพระด้วยนะแม่เชื่อว่าความฝันในครั้งนี้นั่นหมายความว่าดวงวิญญาณของลูกสาวเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะไม่ได้อยู่บนภูเหล็กไฟไม่ได้อยู่บนเขาไม่ได้ทรมานนะครับ
สื่อสารอะไรบางอย่างกับแม่หรือไม่
ฝันเห็นชมพู่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แกจะนั่งพับเพียบ
แล้วก็ใส่ชุดไทยเหมือนที่อยู่ในรูปชุดชุดไทย
นั้นคือมันจะเป็นชุดประจำเอ่อมันจะมีวันวันหนึ่งที่
ต้องใส่ชุดไทยไปโรงเรียนนะคะ แล้วแม่ก็
ไม่ยิ้มนะหน้านิ่ง นั่งพับเพียบอยู่ตรงนี้แล้วแม่ก็ว่าเอ้าทำไมยายใส่ชุดให้หนูกับ
หน้ากลับหลังแบบนี้ลูก แม่ก็ไปแกะกระดุมข้างหลังเพื่อที่จะถอดใส่ใหม่ แต่ดูเหมือนจะถอดยากอะค่ะ แล้วก็ตื่นเลย ฝันแป๊บเดียวเองค่ะ
ไม่ค่ะน้องไม่คุยน้องไม่ยิ้มค่ะ อืม น้องหน้านิ่งเลย หน้านิ่งเหมือนในรูปเลยค่ะ
เพิ่งเอกใจว่าทำไมทุกวันพระมันถึงมันถึงมีฝันล่ะ
ทั้งที่แม่ก็ไม่ได้คิดมากอะไร
ครั้งที่แล้วนี่เห็นได้ยิน

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ขอต่อเนื่องในมุมของความเชื่ออีกหน่อยนึงนะคะ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามจากพระรูปหนึ่ง
ในสำนักสงฆ์บ้านกกอกคือชาวบ้านมีความศรัทธาในพระรูปนี้มาก
และพระรูปนี้เคยไปทำพิธีช่วยค้นหาน้องชมพู่ด้วยนะคะ
ท่านบอกว่านอกจากเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่ยังหาไม่เจอ
คนร้ายเอาผมของน้องไปด้วยเพื่อทำพิธี
จากนิมิตของพระรูปนี้ท่านบอกว่าท่านเห็นแบบนี้ค่ะ
เห็นว่าคนก่อเหตุมีสามคนเป็นผู้ชายหนึ่งคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
และเป็นคนที่มีวิชาอาคมหรือไม่ก็พระอีกหนึ่งคนรวมแล้วสาม
ร่วมกันก่อเหตุ ถ้าจะจับคนร้ายให้ได้ต้องทำพิธีเรียกดวงจิตไปขังหม้อดิน
แล้วเจ้าของดวงจิตนั้นจะเจ็บป่วย แล้วจะสารภาพผิดเองในที่สุดค่ะ
นี่แนะนำวิธีมาแบบนี้นะคะคือวันเกิดเหตุมีผู้หญิงเคี้ยวหมาก
อุ้มน้องชมพู่ออกไปแต่น้องชมพู่ตกใจหยิกแขนจนแขนของผู้หญิงคนนี้เป็นรอย
จากนั้นก็เลยส่งน้องชมพู่ต่อให้ผู้ชายแล้วผู้ชายคนนั้นก็อุ้มน้องชมพู่เดินขึ้นภูเหล็กไฟ
ไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งไปทำพิธีสังเวยบูชาน้องชมพู่ให้กับเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงถ้ำค่ะ
ส่วนคนที่ทำพิธีอยู่นอกพื้นที่ไม่ได้ขึ้นเขาไปด้วยแต่เป็นคนมีวิชาอาคมแกร่งกล้าการทำพิธีต้องให้เด็กถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะคะ
พอทำพิธีเสร็จเด็กเสียชีวิตอันนี้คือนิมิตของพระนะบอกว่าพอทำพิธีเสร็จเด็กเสียชีวิตค่ะแล้วก็ได้มีการสะกดวิญญาณเอาไว้
ด้วยการใช้ผีสองตนทับร่างเอาไว้ จากนั้นคนร้ายจัดฉากนำร่างของเด็กไปทิ้งเอาไว้ในสภาพที่เหมือนถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ก็อยากให้มีคนมาพบศพ เลยจัดฉาก พระรูปนี้บอกว่านิมิตเห็นเลยว่าคนร้ายอะจัดฉาก เอากางเกงเอารองเท้าแตะไปวางเอาไว้เป็นจุดเป็น ครับ
อยู่ทิ้งเกิบไว้ยายไปจะได้เห็นผมคิดนะใช่ไหมจริงถ้า
เราทำให้เห็นไหมไม่เห็นเลยสักอย่างเสื้อผ้าก็ไม่เห็น
อะไรก็ไม่เห็นใช่ไหม จริงๆทิ้งหมดเลยจะไม่เห็น ใช่ครับ
ทำไมเกิบนะรองเท้าจะเห็นทำไมจริงๆแล้วไม่เห็นหรอก
คิดว่าเป็นใครอะยังทิ้งเกิบไปให้ยายไว้ให้ตามศพไปเจอศพ
เอาคิดดูเขายังใจอ่อนเอาคิดดูว่ามันเป็นใคร คิดว่าเป็นใครอะ
ใจอ่อนขนาดนี้ อ่าทีนี้ตามคำแนะนำของพระรูปนี้นะคะ
ว่าวิธีการที่จะจับคนร้ายได้ต้องทำแบบนี้เออต้องทำยังไงฮะ
คือท่านบอกว่าต้องทำพิธีเรียกดวงจิต คนทำพิธีต้องมีอาคมแกร่งกล้า
ครับพอเรียกดวงจิตของคนร้ายมาแล้วอืม
ใช้เท้าเหยียบแล้วขังเอาไว้ในหม้อดิน
ให้ดวงจิตกลับเข้าร่างหลังจากนั้นนี่แหละ
คนร้ายจะมีอาการเจ็บป่วยอย่างหนัก และสุดท้ายคนร้ายจะสารภาพออกมาเองว่าเป็นคนก่อเหตุ
พระรูปนี้บอกว่าถ้าทำแบบนี้นะไม่เกินสามวันรู้ตัวคนร้ายแน่แน่ครับ
ค่ะ ก็ หลายครั้งนะฮะที่เราได้เจอพระหรือว่าหมอธรรมหรือว่าร่างทรงที่เขาบอกลักษณะแบบนี้ อืม
คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ก็มีวิชาอาคมมีผีมาคอยรับใช้เนี่ยอืม
ต้องทำการปลดปล่อยอะไรแบบเนี้ยก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้ล่ะ
ทำให้หน่อยได้ไหมคือทุกคนเนี่ยบอกตรงกันนะ
คุณผู้ชมคุณเขียนมาสอนว่าเขามีอาคมสู้ไม่ได้อืม
แสดงว่าคนร้ายคนนี้นี่มันอาคมมันเก่งกล้าจริงจริงค่ะนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะอยู่ดีครับมีจดหมายฉบับหนึ่ง
ส่งมาถึงบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยหน้าซองนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับจ่าหน้าซองว่ามาจากปู่ฤษีอืม
ที่อยู่เนี่ยคืออำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลค่ะนี่ฮะ
จดหมายฉบับนี้เลยนะครับอ่าพอเปิดดูเนื้อหาข้างในเนี่ยนะ
คุณแม่น้องชมพู่คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าข้างในเนี่ยเขาเขียนมา
เป็นลายมือนะเขียนด้วยลายมือมาใส่กระดาษมา
บอกว่าติดตามข่าวน้องชมพู่มาโดยตลอด ส่วนหนึ่งก็คือแสดงความเสียใจ
แล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายลงโทษให้ได้โดยเร็วนะ
สำนักปู่ฤษี ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยจับตัวคนทำผิด
ด้วยยานทิพย์ นี่ปู่ฤษีบอกว่าใช้ยานทิพย์แล้วมองเห็นนี่ฮะ
เขาไม่ได้มานะแต่เขาส่งจดหมายมาอืมอ่าคนอื่นเนี่ยมาเองเลยใช่ค่ะ
อ่าบางคนก็อินบล็อกส่งข้อความทางสังคมออนไลน์นี่คนนี้เขียนจดหมายมาด้วยลายมือนะครับ
ปู่ฤษีจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล บอกว่าใช้ยานทิพย์แล้วก็เห็น
เห็นชายผิวคล้ำแล้วผมยาวเหมือนกับใส่ชุดราชการครู
แล้วนั่งวางแผนคนคนนั้นชื่อย่อชอช้าง
คนนี้ที่เขาส่งจดหมายมาเขาอ้างอย่างนี้นะปู่ฤษีจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลเนี่ย
แล้วก็ไปซ่อนในหลืบหินเด็กหญิงคนกลางใส่เสื้อกล้ามสีขาว
ก็คือน้องชมพู่นี่แล้ววาดภาพประกอบมาด้วย
ปู่ฤษีคนนี้ยังบอกว่าเห็นควายธนูอ่า
เมื่อสักครู่เนี่ยฮะที่วาดมาเนี่ยบอกเห็นควายธนูวิ่งไล่ขวางคน
แล้วก็จะวิ่งชนปู่ฤษีด้วยก็เลยจับเขาแล้วก็จับขาของควายธนู
วบมัดติดเอาไว้นี่ฮะ บอกนั่งยานทิพย์แล้วเห็น
แล้วก็ยังเห็นหมาตัวหนึ่ง ที่แบบลักษณะดูสกปรกหน่อย
วิ่งหากินสิ่งปฏิกูลแล้วก็ไล่กัดคน
แล้วยังเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขวางทางขึ้นเขาอยู่
ลักษณะเหมือนคนเตรียมการต้องการ เป็นคนอ่า
ลักษณะเหมือนว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ในการที่จะเตรียมการต่างในการที่จะจัดการกับน้องชมพู่
ซึ่งคนที่จะจัดการได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่
มีวิชาอาคมพอสมควรอะไรประมาณอย่างนี้นะ
แต่ว่าปู่ฤษีคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า คนที่ทำกับน้องชมพู่เนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยแค่อยากได้เด็ก
ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่พลั้งมือทำให้เด็กเสียชีวิต
ก็เลยต้องทำลายหลักฐานแล้วก็ระบุว่ามีคนลักษณะนี้
ชุมชนบ้างไหมเขียนเล่ามานะแล้วก็ถาม
วาดมาด้วยแล้วก็ถามมาในจดหมายถึงพ่อแม่น้องชมพู่ว่า
มีคนลักษณะนี้ในชุมชนบ้างไหมถ้าอ่านเสร็จแล้ว
ก็ขอให้ลองเอาไปพิจารณาดูโดยใช้เหตุใช้ผล
หรือจะเอาจดหมายของปู่ฤษีคนนี้ไปให้ตำรวจดูก็ได้
อย่าเพิ่งทิ้งจดหมายของเขาจนกว่าจะจับคนร้ายได้
ลองเอาไปให้ตำรวจดูก่อนก็ได้ แล้วก็ลงท้ายชื่อว่า
จากปู่ฤษีนาคา อ่า อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะก็
คดีของน้องชมพู่เราก็ตามให้ต่อในทุกมิติแล้วค่ะ